ที่เมื่อวานดิฉันเล่าไปนะคะว่ามีผู้หญิงอายุสิบแปดปี ครับ
พิการทางสมองตาบอดสองข้าง
แล้วก็เป็นใบ้ด้วยอยู่กันสองคนกับแม่

ก็เลยไปฝากเพื่อนบ้านให้ดูแลก็จ้างอะนะจ้างให้ดูแล
แล้วก็การดูแลเนี่ยจริงแล้วมีผู้ใหญ่อยู่

กลายเป็นมีเด็กผู้ชายอายุสิบสองปีที่เป็นหลานของเจ้าของบ้านเนี่ยนะ

แล้วเด็กผู้ชายคนนี้อ้างว่าผู้หญิงอายุสิบแปดคนนี้ไม่ยอมกินข้าว
ก็เลยโมโหเอามีดทำครัว
กรีดแขนกรีดขาของผู้หญิงอายุสิบแปดคนนี้

เป็นแผลเนี่ยรวมแล้วนะต้องเย็บห้าสิบเข็ม
นักข่าวของเราเมื่อวานนี้ก็ได้ไปคุยกับเด็กผู้ชายอายุสิบสองที่ก่อเหตุ
เด็กผู้ชายก็บอกว่ามีดมันเล็กนิดเดียว
ครับก็โกรธที่เขาไม่กินข้าว
แต่มีดมันก็ไม่เล็กนะมันก็มีดทำครัวมีดใหญ่เล่มนี้มีดนี้

แล้วอย่างที่บอกว่าคนก่อเหตุก็เป็นเด็กอะ

แต่ผู้เสียหายก็น่าสงสารมากคือตาบอดสองข้างเป็นใบ้แล้วก็พิการทางสมองด้วย
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สพเมืองสมุทรปราการนะคะ
เบื้องต้นทางตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเด็กผู้ชายอายุสิบสองปีคนนี้นะคะ ครับ
แต่ว่าคุณแม่ของผู้หญิงอายุสิบแปดคนนี้
เขาบอกว่าเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
จะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
นางสุภาพร แม่ของน้องผู้พิการซ้ำซ้อนอายุสิบแปดปีนะคะ
ก็ให้ดูแผลที่ถูกเย็บที่บริเวณหน้าขาขวา

ทีมข่าวรถปลดทุกข์ลงไปในพื้นที่นะคะ
เขาก็ให้ดูคือแผลเหมือนกับเริ่มประสานกันแล้ว
แต่น้องผู้เสียหายยังหวาดกลัวอยู่นะคะ
คือถ้าเกิดมีคนแปลกหน้าเข้าไปใกล้
แม้ว่าน้องจะมองไม่เห็นตาบอดทั้งสองข้าง

พอรู้สึกว่ามีคนมาใกล้เป็นคนที่เขาไม่คุ้น

ทั้งคู่ทั้งแม่ลูกนะคะยังอยู่ในห้องเช่าเล็กที่เดิม
แถวตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ
แม่ของน้องผู้เสียหายบอกว่าทุกวันนี้ อยู่กับลูก
สองคนนะคะอยู่กันแม่ลูกในห้องเช่า
ห้องนี้สี่ปีกว่าแล้ว
ทุกเช้าก่อนที่แม่ไปทำงานก็จะนำลูกสาววัยสิบแปด
ไปฝากเพื่อนบ้านเอาไว้จ้างให้ดูแล

ก็อยู่ห่างกันแค่ถนนคอนกรีตในซอยกั้นนะคะ

ปกติเพื่อนบ้านคนนี้ก็จะมีห้อง

คอยหาข้าวหาน้ำให้น้องกิน
ที่ผ่านมาปีกว่าที่ฝากดูแล
ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ
แต่วันนั้นจากการสอบถามเพื่อนบ้าน
ที่ดูแลน้องผู้หญิงวัยสิบแปดปีคนนี้
เขาก็บอกว่าเด็กผู้ชายอายุสิบสองเนี่ย
ตั้งใจจะหาข้าวหาน้ำ
ให้น้องผู้หญิงวัยสิบแปดกินตามปกติ

เขาไม่ยอมกินก็ไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไร
เด็กผู้ชายอายุสิบสองก็เลยโมโหไปคว้ามีดในครัว

เวลาประมาณสามทุ่มพอแม่เลิกงานจะเข้าไปรับลูก
เห็นแผลที่แขนที่ขาลูกเนี่ยนะแม่บอกตกใจแทบช็อก

เพราะว่าลูกสาวของแม่เนี่ยพิการซ้ำซ้อน

แล้วมาถูกกรีดแขนกรีดขาอีกแบบนี้

เพราะว่าแม่บอกสามทุ่มไปรับใช่ไหมเลิกงาน
ตอนกลางคืนมันมืดไงเห็นแผลไม่ชัด
แม่ก็นึกว่าเออแผลอาจจะไม่ลึกอะไร

ก็กลัวว่าถ้าไม่ไปทำงานเดี๋ยวนายจ้างจะไม่จ้าง

จนกระทั่งลูกสาวอีกคนโทรไปบอกว่า

ก็เลยเลิกงานรีบพาน้องไปโรงพยาบาลสมุทรปราการ
เพราะว่าพอดูแผลแล้วนะคุณผู้ชม

เย็บไปอีกยี่สิบเข็มรวมแล้วห้าสิบเข็มอะค่ะ ครับ
ทำลูกเราอีกแล้วเราก็ไม่เคยคิดร้ายกับใครไม่เคยทำไม่เคยไปว่าเขาไม่เคยอะไรเลยอะมีได้อะไรมาก็แบ่งให้กิน
น้อยใจที่ว่าเนี่ยเด็กอย่างนี้แล้วเวลากรีดอะ
ไอ้เด็กคนนั้นมันจิตใจมันทำด้วยอะไรมันถึงได้กรีดได้ขนาดนั้น
เขาต้องร้องมากแน่ขนาดเป็นแผลนิดนึงหมอจิ้มอะ
เขายังร้องยังดิ้นอะแล้วนี่มันทารุณเกินไป
มันเหมือนกับกรีดแบบร้องหรือเลือดออกก็กรีดอะ แล้วเอาเขาเข้าไปอยู่ข้างในห้อง
แล้วก็ล็อกห้องแล้วก็เปิดเพลง เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำเนี่ย
จะไม่มีเสียงออกมาเลยเพราะเสียงเพลงมันกบ
แต่อยากจะรู้ว่าย่าเนี่ยทุกทีเคยเดินเข้าไปดูเด็ก
เขาจะเคยเดินเข้าไปดูเข้าห้องน้ำแต่ทำไมนะวันนั้นเขาไม่เดินเข้าไปดูเด็กเลย
ไม่เข้าใจตรงนี้แล้วทำไมทิ้งเด็กไว้ถึงสามทุ่ม
วันแรกคุณแม่เขาบอกว่าพี่เมย์บอกว่าทุ่มเดียว
เด็กกรีดหกโมงบอกทุ่มเดียวแต่เมื่อคืนลูกชายเขาอีกคนเดินมา
ซึ่งลูกชายคนนั้นไม่ได้อยู่ในนี้แม่กลับสามทุ่มหนูพูดอย่างนี้
โอ้โหคือน้องทั้งไม่เห็นทั้งส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือไม่ได้เนี่ยนะ

คือในช่วงเวลาที่ถูกกรีดทั้งแขนและขาขนาดเย็บห้าสิบเข็มเนี่ย
แต่ละแผลแต่ละแผลที่ถูกมีดกรีดไปเนี่ย
ความรู้สึกของน้องเขามันคงเจ็บปวดสุดแต่มันจะ

มันจะส่งเสียงขอความช่วยเหลืออะไรออกมายังไง
แม่ของน้องบอกเลยว่าคือน้องเขาไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครอะ เนี่ย ครับ
พิการซ้ำซ้อนสมองพัฒนาการช้านะคะตาบอดแล้วก็เป็นใบ้ด้วย
ก็ทุกวันนี้แค่มีความรู้สึกว่าจะมีใครมาสัมผัสใกล้น้องก็ภาวะไปเลย
แล้วค่ะตอนนี้ภาวะคุณแม่ของน้องก็เลยบอกว่า
คือเป็นอุทาหรณ์จริงนะก็ฝากถึงผู้ปกครองท่านอื่นด้วยว่า
เวลาจะฝากลูกฝากหลานให้ใครเลี้ยงดูเนี่ยต้องรอบครอบ
ไม่อย่างนั้นอาจจะเสียใจเหมือนคุณแม่ค่ะ ก็คงต้องเอาให้ถึงที่สุดอะค่ะเพราะว่าเราจ้างเขาแล้วอะแล้วมาทำร้ายลูกเราแบบเนี้ย คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันบาดแผลไม่
เป็นแบบเนี้ยเราก็ยังพอจะคุยกันได้แต่บาดแผลมันขนาดนี้แล้วอะมันมันไม่ใช่แล้ว แล้วเราพี่เมย์จะมาพูดว่าเขาไม่
รู้เรื่องให้เด็กดูมันก็ไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนรับเงินจากฉันคุณต้องรับผิดชอบลูกฉัน ถูกไหมคุณก็รู้ว่าเด็กเป็นแบบนี้แล้วจริงๆแล้วเด็กผู้ชายเลี้ยงเด็กผู้หญิงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ที่ที่เราเห็นผ่านมามัน
ไม่มีอะไรเราก็เออโอเคเราก็ให้เราก็เห็นมันปลอดภัยเราเออไม่เป็นไรมั้งแต่เนี่ยแล้วจนวันสุดท้ายเพราะความที่เราไว้ใจเขาแล้วลูกเรามาเจอแบบนี้
เรารับไม่ได้ แล้วเขาไม่ได้ขึ้นมาหานะ
วันที่ไปทำแผลวันเมื่อวันอาทิตย์กลับมาเขาไปอยู่โรงพยาบาลด้วย
ก็ต่างคนต่างแยกย้ายหมดเอาลูกขึ้นห้องเขาก็มาเคาะหน้าห้องแบบแบบน้าน้าสะพ้ายเนี่ย
เขาถามเจ๊ตายไอ้เราก็ถามว่าใครเขาบอกเขาเองถามว่ามีอะไรเขาบอกจะเอายังไง
คุณแม่ก็ยังยังตะลึงอยู่นะเขาบอกว่าตอนนี้ยังให้ยังพูดอะไรไม่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอที่ผลพิสูจน์จากหมอก่อนอะไรก่อนแล้วเราค่อยคุยกัน
แล้วเมื่อวานเขาหายทั้งวันไม่มีการมาถามว่าเป็นอะไรไม่มีการมาติดต่ออะไรเลย
ไอ้เรื่องเงินน่ะ คุณแม่บอกตรงให้เงินเป็นล้านสิบล้านมันก็ซื้อแบบนี้ซื้อชีวิตลูกเราไม่ได้
นี่ยังไม่ตายนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ใช่เด็กปกติ เขาเป็นเด็กที่ทำร้ายใครไม่ได้อยู่แล้วอะ
เอาเงินมาเพื่ออะไรคะถามหน่อยถ้าลูกคุณโดนมั่งอะ
ฉันให้เงินคุณล้านหนึ่งจบไหมแล้วชีวิตลูกคุณความรู้สึกลูกคุณอะ
คุณรับได้ไหม ถามแค่นี้ค่ะเพราะเขาไม่สมประกอบอยู่แล้ว
ต้องเลี้ยงเขาตลอดชีวิตถูกไหมเงินล้านใช้ได้เท่าไหร่คะ
มันไม่ได้ตลอดชีวิต แล้วไอ้บาดแผลที่ทำเนี่ย
เด็กคนนี้จะเจ็บเข้ามาข้างในตลอด เขาไม่ต้องเอาเรื่องเงินพูดเลย
แต่ถ้าความรับผิดชอบคุณจะต้องรับผิดชอบตรงนี้มากกว่า
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านที่รับดูแลน้องผู้หญิงผู้เสียหายอะค่ะ
เพื่อนบ้านก็บอกว่าเด็กผู้ชายวัยสิบสองปีที่ก่อเหตุ
เป็นลูกของคนกัมพูชาที่เคยอาศัยอยู่แถวนั้นนะคะ
แล้วเขาทิ้งเอาไว้เธอก็เลยรับเลี้ยงดูดูแลมาแปดปีกว่าแล้ว
เธอเองก็เลยรักเหมือนลูก วันที่เกิดเหตุตัวเธอเองไปทำงาน
ส่วนน้องผู้หญิงผู้เสียหายก็อยู่ในห้องภายในบ้านที่เคยอยู่เป็นประจำ
เด็กชายวัยสิบสองปีคนนี้เนี่ยปกติก็ดูแลน้องผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าวันนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้นทำไมเด็กผู้ชายคนนี้ถึงทำแบบนั้น
เพราะที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
ส่วนเรื่องของการเยียวยา ถ้าเรียกร้องเป็นเงินก็คงไม่มีให้
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้นะคะเพราะว่าทุกวันนี้ก็หาเช้ากินค่ำเหมือนเดิม
บอกฝันทำไมทำพี่เขาอย่างนี้เขาบอกว่าพี่อะ ปัดจานข้าวกระเด็น
หนูก็เลยโมโหให้กินไม่กินเขาว่าอย่างนี้
บอกว่าทำไมฝันทำพี่เขาอย่างนี้เลยเหรอหนูโมโหแม่พูดอย่างนี้
หนูยังอึ้งกันหมดทั้งบ้านนะแม่ยังไม่เชื่อแม่จะเป็นลมเลยอะ

ก็มีดมันอยู่ในครัวอยู่แล้วมีดมันอยู่ในครัว
ก็ไม่คิดก็ไอ้นี่นะมันก็อยู่อย่างนี้มันเป็นปีเป็นชาติ

ตินิสัยของน้องเขาเป็นเด็กเรียบร้อยหรือว่าเป็นเด็กก้าวร้าวหรือว่าไง
ไม่ใช่เขาเป็นเด็กสนดื้อหนูก็ไม่ค่อยมีเงินมีทอง
จริงหนูก็ไม่มีตังค์หนูไปรับจ้างเขาทุกวันนี้
ด้านคุณย่าของเด็กชายวัยสิบสองปีที่ก่อเหตุนะคะ
ก็บอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยทุกข์ใจมาก
เพราะว่าเมื่อต้นเดือนกันยายนก็เพิ่งสูญเสียลูกชายไป
ภายในเดือนเดียวกันก็มาเกิดเรื่องอีก
ไม่คิดว่าหลานชายคนนี้จะเกาะเหตุแบบนี้
เพราะตัวเองก็รักเหมือนหลานแท้
ปกติเนี่ยเด็กผู้ชายวัยสิบสองคนนี้หลานของคุณย่าคนนี้
ก็ดูแลน้องผู้หญิงวัยสิบแปดปีเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว
ที่ผ่านมาก็เป็นเด็กดีช่วยทำงานบ้านนะ
อาจจะมีดื้อบ้างเป็นไปตามวัยของเด็ก
แต่ปกติไม่มีพฤติกรรมรุนแรงอะไรเลย โถก็ดูหน้าย่าสิ แล้วย่าก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วแล้วโรค
จำตัวย่าก็มีตั้งหลายโรค แล้วลูกก็เพิ่งจะเสียไปเมื่อวันที่เก้าธันวา นะหัวเขายังโล้นอยู่นะเขาบวชเนนให้
ย่าก็หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
พูดถามอยู่ตลอดเวลา
เขาก็ตอบคำเดียวนั่นแหละ
กินข้าวไม่กินแล้วโมโห

ก็ดุก็ว่านะพูดเขาดี
เนี่ยค่ะก็ย่าของเด็กผู้ชายวัยสิบสองปีที่ก่อเหตุเนี่ยก็
ว่าก็เรียกหลานตัวเองมาพูดคุยนะก็ถามนะว่าทำไมทำแบบนี้
ก็บอกแค่ว่าน้องผู้หญิงวัยสิบแปดที่พิการเนี่ย

หลังจากนั้นก็นิ่งนะเด็กผู้ชายวัยสิบสองที่ก่อเหตุเนี่ย
นั่งนิ่งแล้วก็นั่งมองหน้าคุณย่าแล้วก็ไม่พูดอะไร

หน้านิ่งอยู่แบบนั้นแล้วก็ไม่บอกอะไรเลยว่าทำไมถึงก่อเหตุ

ความคืบหน้าทางคดีค่ะตำรวจภูทรเมืองสมุทรปราการบอกว่า
หลังจากที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับเด็กผู้ชายวัยสิบสองปีที่ก่อเหตุนะคะ
เพราะว่าต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ในที่เกิดเหตุก่อน
รอผลตรวจร่างกายของน้องผู้หญิงวัยสิบแปดปีที่ถูกกรีดแขนกรีดขาก่อนด้วยนะคะ
ส่วนประเด็นต่างที่มีความสงสัยกันก่อนหน้านี้
ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้
ทางพัฒนาสังคม และทางจังหวัดสมุทรปราการนะคะ

จังหวัดสมุทรปราการบอกว่าจะรับตัวน้องผู้เสียหายไปดูแลที่ศูนย์ดูแลผู้พิการอำเภอพระประแดง
เพื่อให้น้องได้ฝึกทักษะต่างที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน
ที่น้องเขาจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ซึ่งคุณแม่ก็ยินยอม
อย่างน้อยลูกจะได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย
แล้วก็จะได้ทำงานเก็บเงินไว้ใช้กันสองแม่ลูกด้วย
ก็จะได้ไม่ต้องมาคอยกังวลว่าจะต้องฝากลูกไว้กับใคร
ฝากใครเลี้ยงเขาจะเลี้ยงดีไม่ดียังไง
ก็ให้ทางหน่วยงานภาครัฐที่เขาเกี่ยวข้องดูแลดีกว่า
อันนี้ผมเห็นด้วยนะคือแม้ว่าจะพิการหลายอย่างนะ
แต่ก็ใช้ว่าจะไม่สามารถฝึกฝนได้
อย่างน้อยเขาดูแลตัวเองได้ป้องกันตัวเองได้ก็ยังดี